หนุ่มเก๋าเมาแล้วกลางชักปืนยิงกลางผับ
ตอนแรกผมหันไปถามน้ำแข็งบอกเฮ้ยเขาใส่เอฟเฟคมาป่ะ
แบบว่าเออคุณผู้ชมครับถ้ายิงขนาดนี้ไม่ไหวนะครับ
บ้านป่าเมืองเถื่อนเลยไม่เชื่อใช่ไหม ฟังอีกทีดูอีกทีครับ
นั้นก็มาแล้วครับ
เอิ้นเฮ้ยนั่นก็จะบ้าง
พี่ยิงพี่ไม่กลัวใครโดนลูกหลงเลยเหรอเนี่ย

หรือว่าร้านเหล้านั่นแหละในพื้นที่ตะบนประชาธิปัตย
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีครับ
คือเริ่มเริ่มเลยนะนักท่องเที่ยวสองกลุ่มนะครับ
ทะเลาะวิวาดกันรุนแรงคือก่อนหน้านี้ปลาแก้วใส่กัน
ปลาขวดใส่กันอยู่กลางร้านอีกฝ่ายทนไม่ไหว
ชักปืนเข้ามายิงรัวแบบในคลิปฮะ
นักเที่ยวคนอื่นกำลังสนุกอยู่หนีตายกันแล้วครับคราวนี้
หนีตายกันเลยแม้ว่าขณะเกิดเหตุนะครับ
กาดที่ดูแลนี่ที่ใส่เสื้อกั๊กอะ กาดที่ดูแลร้านเนี่ยนะครับ
จะเข้ามายืนดูแลความปลอดภัยความสงบเรียบร้อย
เอาไม่อยู่ฮะอยู่หน้าบานนั่นน่ะที่ใส่ใส่เสื้อเสื้อกั๊กสีดำอะนะครับ
อยู่หน้าบาร์หน้าเคาน์เตอร์เอาไม่อยู่ครับผู้ก่อเหตุไม่สนใจนะ
โอ้โหยิงใส่ ยิงเอายิงเอาเสียงดังต่อเนื่องเลย
นำมาโพสต์เอาไว้ระบุข้อความว่าปลดล็อกโควิดสนุกกันไปเลย
ถือปืนยืนบนโต๊ะเสียงปืนดังสนั่นน่ากลัวจริงสายเที่ยวกลางคืน
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในธรรมนองว่าตีกันฆ่ากันติดยาทุกวัน
ไปเที่ยวแล้วไม่คุ้มเสี่ยงชีวิตอีกกินนอนอยู่บ้านจะดีกว่า
เล่าเข้าปากองค์บากเข้ามาทันทีนี่คือคอมเมนต์นะฮะ
เบื้องต้นตำรวจนะครับทราบเรื่องแล้วนะครับจะเร่งตรวจสอบบุคคลในคลิป
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนหาสาเหตุนะครับว่าทำไมคุณถึงต้องทำรุนแรงขนาดนี้
โอ้โหนะฮะแล้วร้านนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับปล่อยให้เขาทะเลาะกันได้แบบนี้นะฮะ
แบบนี้น่าจะโดนสั่งปิดแล้วไหมเนี่ย